พี่บุ๋มปนัดดานางฟ้าเดินดินของเรานะคะล่าสุดไปรำถวายพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมา
คือก่อนหน้านี้พี่บุ๋มเคยไปที่นี่หลายครั้งแล้วแต่ครั้งนี้ถือว่าจัดเต็มที่สุดนะคะ
แต่งองค์ทรงเครื่องสวยสดงดงามเพื่อรำถวายพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมา
งานนี้เจ้าตัวบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นสุดเพราะไม่มีเวลาซ้อมแต่ตั้งใจรำฟ้อนถวายอย่างเต็มที่
และระหว่างที่รำอยู่นั้นก็เกิดปฏิหารค่ะเกิดพระอาทิตย์ทรงกรดทำเอาชาวบ้านและตัวพี่บุ๋มเองรู้สึกประหลาดใจเป็นที่สุด
ส่วนตัวเลขที่ลอยวนอยู่ในอ่างน้ำมนต์นั้นพี่บุ๋มไปจ้องดูมาให้พวกเราแล้วนะคะแต่จะเป็นเลขอะไรไปฟังพี่บุ๋มกันเลยค่ะ
คำชโนธเนี่ยไปสองสามครั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยที่ได้รำแล้วเขาก็จัดชุดเต็มมากเป็น เรียกแบบอารมณ์เป็นเจ้าแม่
ตอนลำเสร็จก็มีพระอาทิตย์ทรงกฎคนก็ฮือฮากันรู้สึกดีอะค่ะเพราะว่าเวลาเราทำอะไรแล้วเราได้อะไรดีๆมาเนี่ย
เราก็รู้สึกดีตีเลขไม่เป็นจริง อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นซึ่งคนก็ตีเป็นหนึ่งสองกับเจ็ดสามห้า
เราก็มองเหรอคะ
และถัดมาอีกวันค่ะคุณผู้ชมพี่บุ๋มก็ได้ไปทำบุญบวงสวงที่พญาศรีสัตนคราช
แม่น้ำโขงจังหวัดนครพนมตอนแรกเนี่ยตั้งใจไปแค่กราบไหว้
แต่คนจัดงานขอให้รำถวายพี่บุ๋มก็เลยจัดให้ค่ะ
และกลายเป็นว่าภาพดังกล่าวถูกทางจังหวัดนำมาโปรโมทการท่องเที่ยว

ตามพิธีเขาเนี่ยแขกบ้านแขกเมืองเนี่ยต้องมีรำนะ
เราก็เอาค่ะจัดเต็มเรื่องการทำความดีผมว่าไม่รอค่ะ
ไม่รอทำไปเลยอยากทำทำเลยอย่ามานั่งเอาเรื่องของแค่ของภายนอกเป็นเครื่องตัดสินหรือเครื่องบังคับเรา นี่นางฟ้าเดินดินตัวจริงเสียงจริงนะคะทำบุญก็ไปช่วยสังคมก็ทำตลอดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ